จากหนองบัวลำพูคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูที่แหลมบาลีไฮที่เกาะล้านหน่อยค่ะ
มันเกิดเหตุการณ์ความชุนละมุนวุ่นวายขึ้น
เพราะว่ามีคนกลุ่มนึงเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงมาพร้อมกับผู้ชาย
ประมาณสักสี่คนมาล้มโต๊ะที่มันอยู่ที่คิวรถตู้
บอกว่าตรงนี้มันมีพื้นที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สัมปทาน

นี่จะเป็นเรื่องของอิทธิพลคิวต่างหรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวดูคลิปนี้พร้อมกันก่อนค่ะ
นี่คุณผู้ชมมีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ค่ะ
แล้วก็เขียนข้อความเลยนะบอกว่าอยากไปเที่ยวนะ
แต่เห็นแบบนี้แล้วนี่หรือประเทศไทย
มีเจ้ทำตัวเหมือนมาเฟีย

นี่ล้มโต๊ะจริงนะธรรมดาสำน
เพราะว่าล้มโต๊ะหมายถึงพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง

ใช่ค่ะจุดตรงนี้คือรถตู้แหลมบาลีไฮพัทยา

แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วแชร์ไปอีกค่ะ
มันก็ทำให้ภาพลักษณ์เรื่องการท่องเที่ยวมันเสียหายเหมือนกัน

ใช่เขากำลังต่อว่าผู้หญิงเสื้อสีดำ

เขามาตั้งโต๊ะขายของตรงคิวรถตู้
ที่แหลมบารีไฮเกาะล้านที่ชนบุรีนี่แหละค่ะ
แล้วผู้หญิงเสื้อขาวสะพายเป้เนี่ยนะ
มาพร้อมกับผู้ชายสี่คน
ชายชะกันตัวใหญ่โตนะคะ
ก็มาล้มโต๊ะของผู้หญิงเสื้อสีดำ
ทีนี้ผู้หญิงเสื้อสีขาวเขาก็บอกกับผู้หญิงเสื้อสีดำ

เพราะว่าเกาะล้านมีสัมประธานอยู่แล้วมาขายแบบนี้ไม่ได้

ใครที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้อยู่
มันเป็นยังไงมันมีเรื่องของมาเฟีย

ถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทกรสมคเน
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองพัทยาค่ะ

บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นผมยังไม่ทราบรายละเอียด
เลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่
เพราะว่ายังไม่ได้รับรายงานยังไม่ได้มีการแจ้งความมา
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเหตุการณ์ประมาณนี้มันเคยเกิดขึ้นไหม
รองผู้กำกับบอกว่ามันเคยเกิดขึ้น
แต่ว่าส่วนใหญ่ทางคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

ว่ามันมีเหตุการณ์หรือว่ามีผู้มีอิทธิพลมาคุม

แต่นี่รองผู้กำกับบอกว่าครั้งนี้ที่เกิด
ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นใหม่จริงเนี่ยนะ

เพราะว่าเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว

หลายครั้งแบบนี้ต้องไปดูนะฮะ